วันนี้ข่าวเยอะเลยช่วงแรกนี้เราก็เป็นข่าวสีสันให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
ให้ไปดูนะครับไปที่จังหวัดพิศนุโลกแล้วครับคุณผู้ชม
จะพาไปดูบัวยักษ์ครับผมเป็นบัวใบกระโดนะครับหรือว่าพันธุ์วิกตอเรียนะครับผม
ตอนนี้เจ้าของบึงบัวแห่งนี้นะครับบอกว่าเปิดให้นักท่องเที่ยวได้รับชมอีกครั้ง
แล้วก็มีโอกาสได้ไปนั่งบนใบดูเนี่ยครับ

วางน้ำหนักเขาจะเขานั่งให้เป็นนะฮะ
ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยบางคนไปยืนได้เลยนะ ครับผม

ใช่แต่คือเขาบอกนี่ว่าเราก็ต้องรู้จังหวะของมันให้มัน balance ให้ดีถูกไหม

นี่แหละฮะนี่แหละใบบัวกระด้งยักษ์แห่งนี้นะครับ
สาวน้อยคนนี้ลงไปแบบนั่งสบายเลยนะครับ
เขาบอกว่านั่งแบบนี้นะครับ
บอกได้คำเดียวว่าต้องสติแล้วก็มีฐานรองนั่งดีๆนะครับ ครับ
นี่เจ้าของสวนเล่าว่าที่ปิดบริการเขาปิดมาสองเดือนที่ผ่านมาเพราะฝนตกหนัก
ใบบัวฉีกขาดเสียหายแต่ตอนนี้ใบบัวอยู่ในสภาพสมบูรณ์พอแล้วนะครับ
รอรับนักท่องเที่ยวโดยการเมื่อสักครู่นะครับมีการลงใบบัว
เขาจะมีแผ่นยางนะครับแผ่นยางรองรับอยู่บนใบบัว
นักท่องเที่ยวก็ค่อยลงไปนั่งไปยืนอยู่ตรงกลางลุกนั่งค่อย
ทรงตัวดีๆเพื่อความปลอดภัยแต่เขาจะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา
ใบบัวที่รับน้ำหนักก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับใน
นี่แหละครับสวนใบบัวแห่งนี้นะครับเป็นสวนใบบัว
เป็นสวนบัวอมรรัฐของนายธรรมรงศิริพัฒนาอยู่ที่ตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ตอนนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นเกษตรผสมผสานนะฮะ

หนึ่งไร่เศษสามารถรองรับนักท่องเที่ยวนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งนะฮะ ครับ

แต่ใครบอกว่าอยากลงไปยืนลงไปนั่งลงไปถ่ายรูป

นี้เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ
มีอาหารและเครื่องดื่มบริการด้วยนะครับ
หากใครสนใจจะซื้อใบบัวไปปลูกเองก็มีขายกระถางละ
หรือใครอยากไปเที่ยวก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับหมายเลขครับ

เจ็ด หนึ่ง แปด หก แปด หก นะครับ รับรองว่ามี ความสุข ไปไหมไปไหม เอออยากไปเที่ยวอะ เออ อยากไปอยากไปจะได้ถ่ายรูปแบบนี้บ้างนะฮะ
เออคือแปลกดีแล้วก็โอ้โหดูใบบัวแต่ละใบสิ

กิโลกรัม พอดีเลยคือใครกับใคร หรือว่าตัวเองคนเดียวพี่ทิ เป้ พอดีเลย สาม คนนี่ร้อยพอดี

นี่อยากซื้อไปปลูกเองเหมือนกันนะ

เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อไปได้